เอาคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของการลงเล่นน้ำ
คือส่วนตัวผมชอบ ผมชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มแฉะ หรือคุณชอบลงลงเล่นในน้ำ ค่ะ ใช่ มัน
ก็จะเพลิดเพลินเดี๋ยวเวลาผมเลื้อยไปเลื้อยมาก็จะแลบลิ้นไปด้วยแบบแบบแบบแบบ คุณคือ คุณคืออะไรคะที่จะ เล่า คุณเป็นตัวอะไรคะ ผม คือคนที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการลงเล่นน้ำคลายร้อนเป็นเรื่องที่ดี ใช่ ค่ะ

ว่ามันตื้นแล้วคุณเล่นตีลังกาลาวด็อกฟิกแฟกแล้วก็เอาหลังลงแบบนี้
ท่าสวยนะสิบคะแนนเต็มเลย ค่ะ สิบคะแนนเต็ม แต่ขึ้นมาก็จุกเต็มเต็ม
มันจุกนะ จริงๆเวลาคุณเอาหลังลงกับ พื้นน้ำที่มันแบบว่า จริงใช่ มันจะ ดังแอก
มันดังแอ๊กโดดบักลงไปเนี่ยโอ้โห
ตับไตแซ่บพุงแทบแตก เออดิฉันเคยนะเอาด้านหน้าลงก็แสบ ใช่จะด้านไหนลงก็แสบ
ถ้ามันตื้นแบบนี้ครับเพราะฉะ
นั้น ระวังหัว โอ้ยบอกไม่ทัน โดนแล้ว เอาเป็นว่าให้ดู ไม่ใช่ให้ขำอย่างเดียว
ให้ระวัง ให้ระวังกันด้วยเป็นห่วงกันนะ
ใช่แล้วใครจะเล่นน้ำก็สอดส่องดูแลให้ดี